เอาคุณผู้ชมคะดูดูหน่อยค่ะ ช่วยดิฉันสังเกตหน่อย ครับ
เป็นรอยค่ะแต่ว่าไม่รู้รอยอะไรชาวบ้านก็เชื่อ
ว่ารอยที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นรอยของพญานาค
คือพญานาคมาช่วยสร้างพระธาตุชาวบ้านเขาเชื่อแบบนั้น
เดี๋ยวขอดูภาพเต็มหน่อยรอยรูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นยังไงนะคะ
ซึ่งรอยตรงนี้มันเกิดขึ้นที่ใต้พระธาตุศรีมหาโพธิค้ำจุน
ที่วัดสรรป่าศักดิ์ที่ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะคะ
แล้วพระธาตุเนี้ยสร้างเสร็จมาสามปีแต่ว่าคนที่เขาเห็นรอยเนี่ย
เขาก็ฮือฮากันเนี่ยลักษณะแบบนี้ เห็น้ ไหมแล้วคุณสืบสกุลเห็นไหมโอ แล้วตรงนั้น
แล้วตรงนั้นเป็นรูปปั้นพญานาคด้วยคุณ ใช่ใช่คนก็เลยแบบเอ๊ะนี่มันใช่รอยพญานาคหรือเปล่า
พระครูบุญช่วยธนเกตเจ้าอาวาสวัดสรรป่าศักดิ์เนี่ยนะคะบอกว่า
เดิมทีเนี่ยก่อนจะสร้างพระธาตุศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะคะเจ้าเจ้าอาวาสองค์เดิมพร้อมด้วยญาติมิตรเนี่ย
ก็ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาปี ห้าเจ็ด
ทีนี้การสร้างเขาก็ขุดหลุมขุดหลุมไปไปเจอบ่อน้ำบ่อหนึ่ง
คนโบราณเขาบอกว่าบ่อนี้คือบ่อน้ำทิพย์
ทีนี้ก็เลยมีการทำพิธีค่ะขอให้สร้างพระธาตุเนี่ยเสร็จ
พร้อมกับสร้างพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจเพื่อที่จะประดิษฐานเอาไว้ใต้พระธาตุ
จนกระทั่ง สิบเก้า ตุลาปี หกสิบ สร้างพระธาตุเสร็จนะ
คือใช้เวลาสร้างเนี่ยสามปีส่วนรอยพญานาคที่เกิดขึ้นเนี่ย
เขาบอกว่าเกิดขึ้นตอนที่มีการก่อสร้างการเทคอนกรีตใต้ฐานสร้างพระธาตุแล้ว
แล้วก็เกิดเป็นรอยพญานาคเลื้อยติดกับพื้นซีเมนบนเบาะน้ำทิพย์
แล้วก็มีรอยคล้ายกับใบโพด้วยอีกใบหนึ่งก็ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย
จนถึงตอนนี้ชาวบ้านเขาก็จะมามาดูกันมาขอโชคลาภกับรูปปั้นพญานาค
แล้วก็ขอจากรอยพญานาคอย่างต่อเนื่องเลยเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นรอยใช่ไหม
ชาวบ้านเขาก็จะโยนพวกเหรียญต่างไปด้วยก็เป็นความเชื่อ
ทีนี้ เอ่อเห็นข่าวนี้หลายคนบอกว่าอยากเดินทางไปที่วัดสรรป่าศักดิ์จังเลย
อยากไปดูจังเลยคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าจะไปดูเนี่ย
จะต้องขออนุญาตเจ้าอาวาสก่อนนะเพราะท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
พื้นที่ตรงนี้มันไม่ใช่อยู่ดีจะเปิดแล้วก็ให้ใครเข้าไปได้
จะต้องมีการขออนุญาตเจ้าอาวาสและจะต้องเปิดประตูเข้าไปดู
อันนี้นักข่าวของเราก็ไปขอแล้วก็เก็บภาพออกมานี่เห็นไหม
ก็ดูรอยที่มันเป็นรอยแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนั้น นะครับต้องระมัดระวังด้วยนะ